เริ่มที่เรื่องของคนในกรุงเทพกันก่อนนะฮะ

อุโมงทางลอดแยกรัชโยธิน

หลังจากที่ปิดแล้วก็ก่อสร้างกันไป๒๑เดือน

ไปดูสภาพกันหน่อยว่าเปิดแล้วสภาพเป็นอย่างไร

ก็มีพิธีการเปิดใช้งานอุโมงทางลอด

ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

พอเปิดปุ๊บก็ปล่อยให้รถคันแรกวิ่งลงอุโมงไปครับ
หลังจากนั้นก็ให้ประชาชน

ฟมก็เป็นการก่อสร้างอุโมงทางลอดในแนวถนนรัชดาพิเศษนะฮะขนาด
แล้วก็ขาออกนะครับทิศทางสองช่องจราจรเพื่อแก้ไขปัญหารถติดบริเวณแยกรัชโยธินจากการก่อสร้างรถไฟ
สายสีเขียวเหนือ ส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคตนะครับ การก่อสร้างเริ่มต้นตั้งแต่การรื้อถอนเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จากนั้นก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ
รวมระยะเวลาการก่อสร้าง ยี่สิบเอ็ด เดือนก็เร็วกว่าแผนงานถึง สาม เดือนด้วยกันนะครับ คาดว่าจะมีรถยนต์ใช้เนี่ยประมาณสัก สอง คันต่อวันนะครับ
ส่วนการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต ตอนนี้คืบหน้าไปแล้ว แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
คาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้ใช้ได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็อดใจรอกันอีกสักอึดใจใหญ่ๆนะครับ